ดูสิงสาราสัตว์ข้างหลังของเรา

ติดตามพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ก็เล่นเป็นกบสีทองตัวอ้วนขนาดนี้เห็นไหม

มาเนอะ

เขาก็แบบเลี้ยงกันจนแบบเขาสนิทกันอ่ะ

นะเขาก็เขาคงเจอมันบ่อยแหละพอไปถามมันมันก็ไหว้เข้ามาหา
มันก็มาสิปรากฏว่ามันหามันมาหาจริงยอมให้จับยอมให้รูปอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนใหญ่นะถ้าผู้หญิงเรียกอะมันจะมาให้จับ มันจะมาให้จับให้ลูบ อ๋อจริงเหรอ
เป็นตัวผู้ แต่ถ้าผู้ชายเรียกอะโอกาสน้อยมากที่มันจะให้จับนิ่งๆอะ
มันก็คงจะรู้แล้วมันจะเข้าหาใครเนอะ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าถ้าเรียกเจ้าทองให้ว่ายน้ำมาหาและรูปมัน
จะได้โชคได้ลาบแต่ถ้าเกิดว่าใครเรียกมันมันไม่มามันไม่ให้รูป
จะไม่มีโชคอะไรแบบนี้
ผมว่าคนจะไปวัดนี้เยอะไปหาเจ้าทอง
คุณในคลิปเขารูปแล้วเขาได้เลขอะไรมาเขาบอกหรือเปล่า เขาก็ไม่ได้บอก
เขาก็ไม่ได้บอกแต่ว่าพอเขาไม่ได้เขาเลยไปจุดทูปแทน
จุดทูปมงคลแทนมีทูปให้ดูอ้าวไหนมาแล้วก็ขอจุดทูปซะหน่อยนะฮะนี่ ไหนอันนี้นี่
ผมบอกแล้วอบอบอบอบหกหก
ถ้าจุ๊บแล้วมันจะกลายเป็นเจ้าชายไหม อืมเอามาจุ๊บที่ข้างๆนี่มา
จะบอกว่าคล้ายคุณก๊อฟเหมือนกันนะ
ทำไม ตัวสีทองไม่หมายถึงว่าเวลาสาวๆเรียกอะไปง่ายมาก หมายถึงกบ

โล่งใจ แหมใครจะไปบอก

บอกว่าเวลาสาวเรียกเนี่ยไปง่าย
ต้องมารูปผมนะผมให้เลขไม่ได้

เขาบอกเฮ้ยตัวอะไรอะเนี่ย
ตัวอะไรจริงคุณเคยเห็นไหมคุณสอง

ทำไมหางมันเหมือนงูทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้อะ
ใช่คุณสองคนยังงงเลยไม่เคยเห็น
ชาวบ้านคนที่เขาไปเจอเขาก็งง
เขาก็มาโพสต์ถามว่านี่มันตัวอะไรมันคือสัตว์ประหลาดใช่ไหม
แล้วคุณผู้ชมคิดว่ามันคือตัวอะไรคะ
รูปร่างคล้ายกับจิ้งเหรนเหมือนคุณก๊อฟบอก
มันมีสี่ขาตาดำมันโปนออกมา
แต่ทำไมหางมันยาวคล้ายกับงู
ร้องเรียนอะไรบอกที่นี่เออเรื่องแบบนี้ก็ต้องร้องเรียนกันด้วยนะ
ถามว่าเออนี่มันคืออะไรมังกรน้อยบ่ฮึ
ไล่ยังไงก็ไม่ไปแถมสู้คนด้วย
เคยเห็นครั้งแรกเขาบอกอยู่ริมห้วยหลังหมู่บ้านนั่นแหละ
หลายคนไปเดากันมากมายเลยค่ะบอกงูมีขาเปล่า

แต่บางคนบอกไม่รู้ตัวอะไรแต่ประหลาดนะ
เอาอย่างนี้สาธุเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
มีหลายคนไปถามหาบ้านเลขที่ค่ะ
เจ้าของโพสต์ใจดีก็เข้ามาตอบว่า
บ้านเลขที่หนึ่งและเป็นหมู่ที่หก

งูหนึ่งตัวมีสี่ขาก็ลองเอาไปตีกันเองค่ะอะ
แต่มีบางคนนะคะเขาก็ไปเฉลยนะมีคนไปคอมเมนต์เหมือนกัน
สางหาหรืองูคา

มันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรต่อมนุษย์

แต่งูคาตัวนี้อย่างไรก็ตาม
ย้ำอีกรอบ บ้านเลขที่หนึ่งหมู่หกจ้ะ อืม
แต่มันก็แปลกดีนะไม่เคยเห็นเหมือนกันเนอะ เออ เออ

จากโตอียังนอพี่น้อง

เหมือนมังกรน้อยเนอะ เออเนอะเหมือนจริง
แต่ที่แน่ถ้าดิฉันเจอแบบนี้ดิฉันวิ่งก่อน

คุณผู้ชมค่ะจากสัตว์แปลกมาดูต่อกันที่
งูเหลือมตัวใหญ่นอนตายอยู่ข้างทาง
ก็งูนอนตายก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แต่บอกเลยว่าผู้ชายคนนึงขับรถผ่านเจอแบบนี้
ก็บอกเนี่ยของดีชัดเลยนะคะ

เดือยงูเหลือมตายโหง

ไอ้ติ่งนูนที่มันนูนออกมาจากตัวงูเหลือม

เขาบอกว่ามันหายากมากเลยที่เราจะได้เห็นของมันแบบนี้
มีเฉพาะงูขนาดใหญ่อย่างงูเหลือมหรืองูหลามเท่านั้น
แล้วก็มีเฉพาะงูตัวผู้

ต้องอายุมากหรือว่าเริ่มแก่เท่านั้นนะ
แล้วเดื่อยงูนี้มันจะโผล่ยาวออกมาทั้งสองข้างบริเวณสดืองู

มันอยู่ใกล้กับจุดขับถ่ายของเสียของงูค่ะคุณผู้ชม
เอาไว้ใช้เวลาเกาะเกี่ยวเพื่อผสมพันธุ์กัน
บางคนก็บอกว่าเออมันก็เหมือนขางูนั่นแหละ

อันนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดไปเองเออนะ

เขาก็จะนำไปตากแห้งแล้วก็ใช้เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง
มีคติความเชื่อว่าสรรพคุณมันนะ
ด้านโภคทรัพย์เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย

ในการทำมาค้าขายลูกค้าจะเข้ามาหาเอง
เมตตามหานิยมมีเสน่ห์คนรักคนหลง
เป็นยังไงฟังแล้วอยากได้กันหรือยัง
แต่ไอเดือยงูเหลือมที่นำมาเป็นเครื่องราง
คุณผู้ชมมีข้อกำหนดสำคัญนะเขาบอกว่า
ต้องได้จากงูเหลือมที่ตายพราย
ก็คือตายเองโดยธรรมชาติ

ห้ามนำเดือยงูเหลือมมาจากเจตนา
ถ้าไปฆ่างูแบบนี้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
คุณวิเศษไม่มีแล้วแล้วก็จะเป็นโทษด้วยเพราะว่าอะไร
แรงอาฆาตจากงูเหลือมนั่นเอง
อันนี้ชาวบ้านผู้รู้เขาบอกมาแบบนี้
ใครที่เคยมีเดยงูเหลือมเก็บไว้กับตัว
มาบอกเล่ากันได้ว่ามีแล้วมันเฮงจริงหรือเปล่า

ดิฉันก็ไม่ได้วัดมากะจากสายตาเกือบสองเมตร
เออ จะวัดความยาวให้เขาหน่อยข่าวมันจบไม่ได้นะ

เอามาพาล่องใต้ไปบ้านน้องเชอรี่กันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมไปหาเลขเด็ดกันนะฮะ
ไปในพิธีบวงสวงศิวลึงโบราณ
อายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ฮะ

นี่อะไรอะเออศิวลึงไงนะฮะ
การเมืองสวงครั้งนี้จัดขึ้นที่บริเวณหน้าพระตำหนักเรียบเมือง
ภายในจนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เมื่อวานนี้มีนายอภินันเผือกผ่องครับท่านผู้ว่าพร้อมกับชาวบ้าน
ก็ใส่ชุดขาวกันมาแบบนี้มาร่วมทำพิธีกันนะครับ
และก่อนที่พรามจะเริ่มทำพิธีจู่ฝนก็ตกนะฮะนะฮะ
ก็พอถึงเลิกงามยามดีปรากฏว่าฝนหยุด
อย่างนั้นท้องฟ้าเปิดเลยทุกคนก็ฮือฮาเลยนะครับ

และเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดทางให้ประกอบพิธีลุล่วงกันไป
สิ่งที่มันสะดุดตาก็คือประหลัดขิกโบราณอายุเกือบหนึ่งร้อยปี
เมื่อกี้ประหลัดขิกอันนี้สิวลึง

บนพานนี่คือประหลัดขิกโบราณอายุเกือบร้อยปี
ทำมาจากไม้หลุมนกรวมทั้งประหลัดขิกไม้ต่างอีกเก้าอัน
เป็นเครื่องลางของขังประจำตระกูลหมอเล็ก
หรือว่าเป็นหมอยาสมุนไพรชื่อดังที่มาร่วมพิธีนะครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีก็พากันไปส่องเลขประทัด
ทำพิธีศิวลึงก็ว่ากันไปแล้วก็มีประหลัดขิกก็ว่ากันไป
แต่ว่าจุดประทัดซะหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลเอาเลิกเอาชัย

บางคนก็ถ่ายภาพเอาไปหาเลขเด็ดซื้อกันไป
อุ้ย เลขสวยนะ อุ้ยเหมือนดิฉันจะซื้อแล้วหรือเปล่านะเลขนี้ไม่แน่ใจคุณ นะฮะ อุ้ยอะไร

อุ๊ยกันทุกข่าวคุณผู้ชมเริ่มงงแล้วจะอุ๊ยอะไรกันนะขนาด